คุณผู้ชมครับมีญาติของน้องคนหนึ่งนะฮะ
น้องเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีอยู่ที่อุบลรัชธานี
ร้องขอความช่วยเหลือมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าอยากให้ช่วยประสานเจ้าหน้าที่หรือว่ายังไงให้มาดูให้หน่อย
เพราะว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้เนี่ย
อาการท่าทางลักษณะแบบทุลนทุลายร้องกรีดร้อง
คือบางคนมาดูให้ก็บอกผีปอบเข้า
เป็นผีปอบตั้งแต่แบบโอ้โหดึกดำมันบรรพบุรุษอะไรก็ว่ากันไป
แต่อีกมุมนึงเนี่ยมันจะเป็นจากโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่า
เราก็ไปดูให้นะฮะนี่ครับน้องคนนี้นะครับ
อายุสิบสี่ปีอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับสมมุติว่าชื่อน้องลีก็แล้วกัน
ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ญาติญาติเขาบันทึกเอาไว้ก่อนนะครับ
นี่นอนอยู่บนเปรย์นะฮะแล้วเวลามีอาการแบบนี้
พื้นบ้านให้ฟังอะนะครับบ้านอยู่ที่อำเภอบุญธริกนะครับ
จังหวัดอุบลรัชธานีในคลิปมันจะค่อนข้างมืดหน่อยนะครับ
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่มีลักษณะทรมานแล้วก็กุมท้องด้วย
คือเวลามีอาการเนี่ยญาติญาติจะเปิดเพลงพื้นบ้านหรือว่าดนตรีทางอีสานให้ฟัง
บอกว่าเหมือนกับเวลามีปอบผีฟ้าอะไรพวกนี้
นะฮะเวลาเขามีปอบผีฟ้าเขาจะเป่าแคนเนี่ยก็เลยเปิดเพลงให้ฟัง
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านสร้างหอมนะครับตะมนต์ห้วยขา น้องลีอายุสิบสี่ปี
คือน้องลีเนี่ยครอบครัวบอกว่าเป็นเด็กพิเศษด้วยคุณแม่บอกว่าเมื่อปีหกสอง
ลูกสาวตอนนั้นอยู่ปหก ไปเรียนที่อาคารเรียนอยู่ใกล้กับป่าช้า
อยู่อยู่ก็ร้องไห้โฮครูส่งกลับมาที่บ้านแล้วมาเล่าตอนหลังเนี่ย
บอกว่าถูกผีจับขานะจากนั้นลูกสาวก็มีอาการคล้ายกับถูกปอบเข้าเนี่ย
ไม่พูดไม่จากับใครช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็จะเหมือนกับในคลิปที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ไปหาหมอธรรมหมอธรรมบอกว่าเกิดจากผีปอบเชื้อเป็นผีปอบต้นตระกูลที่อยู่ที่สปปลาว
ตามหาลูกสาวมาสิบปีจนมาเจอเนี่ยแล้วก็มา ร่ายคาถาแล้วก็เข้าสิงอะไรแบบเนี้ย
ถ้าไม่รักษาลูกสาวจะไม่หายนะแต่เวลาที่ดิ้นทุลนทุลายอะไรพวกนี้เนี่ยนะ
มันจะมีขึ้นเยอะเวลาที่เปิดเพลงดนตรีอีสานเสียงพินเสียงแคนให้ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ญาติเขาบอกนะครับ แม่ของน้องลีเชื่อว่าลูกเนี่ย ถูกผีปอบเชื้อเข้า นะ
ตามความเชื่อของคนอีสานนะฮะนี่เขาก็อีกมุมหนึ่งญาติญาติหรือว่าครอบครัวเขาก็ไม่เชื่อ
ก็มีเขาก็ส่งคลิปมาบอก ให้เราเนี่ยช่วยตรวจสอบดูให้หน่อยนะครับ
เราก็ไปหาน้องลีที่บ้านวันนี้มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบุญธริกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ก็คือนางสาวมณีวันเนี่ยวันนี้ก็มาดูอาการให้
ก่อนหน้านี้ทางอบตกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเคยมาดูแลแล้ว
พาไปโรงพยาบาลดูแลแบบรักษาแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย

แต่น้องไม่ได้มารับยาอย่างต่อเนื่องอาการก็เลยกำเริบ
นี่นะฮะเท่าที่สังเกตเนี่ยที่มีอาการเออะโวยวายก้าวร้าว
หรือไม่สื่อสารสื่อสารไม่ค่อยได้
อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งนะสาเหตุหนึ่งที่พ่อแม่เนี่ย

แต่ความจริงแล้วเนี่ยพ่อแม่เองเนี่ย
ก็ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้อะไรให้กับทางแพทย์ฟังนะฮะ
ในส่วนของใบพิการที่ออกให้ยังไม่ได้นะคะ
เพราะว่าผู้ป่วยคือยังไม่ได้รับการรักษาที่ต่อเนื่อง
เพราะว่าในการออกใบพิการต้องมีการยืนยัน
จากคุณหมอที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวเองค่ะเป็นเป็นแบบบางช่วง
ซึ่งมันคือพฤติกรรมของโลกของอะไรคะ
ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับพฤติการเกี่ยวกับโรคแบบสมาธิสั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบเกี่ยวกับพัฒนาการของร่างกายของเด็กน้อยเองนะคะ
ผมว่าเป็นประสาทมาจากผมว่าบ่ค่อยนอน นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับกลางคืนมาบ่มีนอน ติ้งพลิกยุ่งสัน
ฮีกอยู่เมื่อคืน พ่อแม่ก็บ่ได้นอนเลย
น้องเห็นว่าน้องนี่ก่อนหน้านี้จะต้องกินยงกินยาแต่เราด้วยความที่ไม่สามารถพาน้องไปได้ใช่ไหมครับ แต่กี้
ไปเช็คสมองอยู่สัมประสิทธิ์ก็ ก็ว่าดีก็บ่มีหยังครับ ไปเช็คเบิ่งแล้ว ไปสัมประสิทธิ์
แล้วก็ ไปพุ่นกินยาอยู่พุ่นก็ ก็บ่ไห้บ่ห้องอยู่พุ่น
กลับมาบ้านเป็นคือเก่า
เชื่อทั้งนี้นำเชื่อทั้งนั้นนำ ครึ่งเชื่ออย่างละครึ่งไอ้ครึ่งที่เชื่อเหตุผลเพราะอะไรครับแม่ เพราะว่าตั้งแต่กี้มันมีอาการ

วันนี้น้องลีก็ฟังก็อาการปกตินะ ตอนฟังนะฮะ เนี่ย
แล้วก็มีรถพยาบาลของโรงพยาบาลบุญริกเนี่ยมารับตัวไป รักษาอาการประเมินอาการอะไรพวกนี้กัน
ต่อ นะคุณพ่อคุณแม่ก็ไปด้วยก็แสดงว่าน้องลีก็ฟังเพลงอะไรพวกนี้ได้
ใช่ ค่ะ ใช่ไหมฮะ แต่เวลาปวดท้องมีอาการเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรยังไง
เดี๋ยวคุณหมอรับไปดูแลแล้ว นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางครอบครัวบอกว่าไม่มีเงิน
ที่จะส่งน้องไปรักษาไงคะแต่สุดท้ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาไปดูแลแล้ว
ก็น่าจะเป็นตามหลักการทางการแพทย์แหละเด็กพิเศษ
ก็จะมีอาการอารมณ์แปรปรวนลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ